ยะลาค่ะในพื้นที่เบตงก็ดุไม่แพ้กันนี่ปืนดุนะคะ
เมื่อมีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามเจ้าของผับเจ้าของผับก็ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าคนร้ายขี่มาประกบแล้วก็มีการกระหน่ำยิงปังปังปังสามนัด
จนกระทั่งสาหัสมีวงจรปิดบันทึกนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
โอ้โห นี่คือกลางเมืองเบตงเลยนะคะ จังหวัดยะลานี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่นี่นี่
คือเหมือนตัวเจ้าของผับเขาขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้า จากนั้นมือปืนเนี่ยขับตามหลัง
บางช่วงบางตอนเนี่ยขับแบบเร็วมากจนกระทั่งขี่เข้ามาทันแล้วก็ประกบด้านข้างตัวเจ้าของผับอะค่ะ
ก่อนจะมีการเหนี่ยวไกยิงจังหวะนี้ค่ะโอ้โหจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์คนเจ็บอะ
เขาแบบถลายอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายยาส่วนตัวมือยิงเนี่ยก็มีการกลับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับหลบหนีไปอะนะคะ
กล้องวงจรปิดหลายจุดบันทึกนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ชัดเจนเลย
ทีนี้ปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยนะคะเจ้าของผับก็เหมือนแบบพยายามที่จะวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ไปหลบอยู่ภายในร้านขายยาที่บริเวณตรงจุดเกิดเหตุ
ตำรวจสภเบตงก็เข้าตรวจสอบทันที
บริเวณจุดนี้เป็นถนนมงคลประจักษ์นะคะเขตเทศบาลเมืองเบตงค่ะ
คือจะมีร้านอาหารสถานบันเทิงโรงแรมต่างๆอยู่เพียบเลย
ตัวที่จุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ของตัวเจ้าของผับล้มตะแคงอยู่
เป็นจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงอะนะคะส่วนคนเจ็บเองก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลและ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเป็นนายราดาดิสนันวัย ห้าสิบห้า ปี ชาวมาเลเซีย
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของผับในพื้นที่เบตงแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทย
เขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ยังไม่ทราบขนาดนะคะจำนวนสามนัดเข้าที่บริเวณหน้าท้อง
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเคราะห์ดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุบนถนนเนี่ย
ยังมีหัวกระสุนอีกหนึ่งหัวที่บริเวณกระถางต้นไม้ที่หน้าร้านขายยาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ส่วนอีกหนึ่งหัวก็ตกอยู่บริเวณริมถนนใกล้กันนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเขาบอกว่านาทีนั้นเนี่ยด้วยความที่เป็นกลางดึก
คือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยมีแต่กล้องวงจรปิดนี่แหละจับภาพได้ชัดแจ๋วเลยนะคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังสามนัดปังปังปัง
ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดเขาก็เลยลงมาดูก็เลยเห็นคนเจ็บอะค่ะ
นอนล้มขอความช่วยเหลือแล้วก็พยายามที่จะวิ่งเข้าไปในร้านขายยา
จนกระทั่งนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็มีการไล่เลียงกล้องวงจรปิดเส้นทางดังกล่าว
ซึ่งก็ปรากฏว่าไปเห็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าเห็นหลักฐานกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายเนี่ยเหมือนมาดูลาดลาว
แล้วก็มาซุ่มอยู่ใกล้บ้านเจ้าของผับในช่วงก่อนเกิดเหตุนะ
แล้วก็ประกบไล่ยิงแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าตัวคนร้ายได้มีการขี่ย้อนกลับไป
ซึ่งตำรวจก็ต้องมีการไล่เลียงกล้องวงจรปิดเพื่อตามล่าตัวต่อไป
ส่วนประเด็นการกระหน่ำยิงครั้งนี้เขาบอกว่าตั้งไว้หลายปมมาก
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าจะเป็นธุรกิจของผู้บาดเจ็บ
ที่มีการทำธุรกิจร้านอาหารร้านบาร์ที่ชื่อว่าร้านไม่เป็นไรบาร์
ในพื้นที่เบตงนะคะจังหวัดยะลานะคะซึ่งคงต้องตรวจสอบต่อไป
รวมทั้งเรื่องชู้สาวซึ่งตำรวจก็ไม่ได้มีการตัดประเด็นใดทิ้ง
แต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าพอทราบตัวคนก่อเหตุแล้วแหละ
เดี๋ยวคงมีการตามล่าตัวมาดำเนินคดีแล้วก็รับโทษทันตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ